แล้วว่าเขาสื่อสารกันด้วยเพลง
สื่อสารกันด้วยการร้องเพลง
เพลงต่างพาไปดูหน่อยค่ะ

หลังจากที่เมื่อวานพอมันเป็นข่าวออกมาแบบนี้แล้ว
จากก้าวไกลนี่ โพสต์ โอ้โห

แล้วเป็น เอ็ม วี Link Original ด้วยนะ Official เอ็ม วี ใช่
ตั้งแต่สมัยนู้นเลยอะพี่เบิร์ต
เขียนข้อความเอาไว้ขอมือขวากันหน่อยครับทุกคน
มีคนไปให้กำลังใจจริงคุณวิโรธโพสต์หลายเพลงนะ
หลังจากที่เพื่อไทยประกาศแยกตัวในการจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเนี่ย
อันนี้ฝั่งคุณวิโรจน์ก้าวไกลใช่ไหม ครับ
ชู เฮียชูค่ะก็ร้องเพลงเพลงไว้ใจของพี่หนุ่ยอำพลนี่แหละ
ร้องให้กับก้าวไกลโดย เฉพาะร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วเหรอ
คราวนี้ลองฟัง เวอร์ชันนี้จากเฮีย ชูค่ะ ไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง พอรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดยังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหายยังไว้ใจ ยัง
ยอมปล่อยเธอลำพัง ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความเหินห่าง
ผลลัพธ์คือการจืดจางหมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิม
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำลายเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนเจอจากความไว้
ใจ ต้องทนทำลายแทบเสียคน
จุดอ่อนคือการเชื่อถือคนบางคนมีผลก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้าน

ไม่แน่ใจเห็นร้องเพลง

ไง ก็ก้าวไกลไง นี่ยังเป็นการบอกนักข่าวนะ

แล้วเป็นการร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ทุกรอบ
ใช่คืออยากฟังแบบไม่หลบลิขสิทธิ์ได้

ไม่ได้เดี๋ยวช่วยกันจ่ายปะล่ะ อะไรนะ อะไรนะ จุดอ่อนจาก งั้นพี่ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ก็ได้ ท่อนหนึ่งไหม

แม่ว่างๆไปคาราโอเกะกับเบิร์ดดีกว่า
หนังเรื่องนี้ไม่ได้จบแบบแฮปปี้นะ

คือเป็นการแยกกันด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจค่ะ
ซึ่งพักเพื่อไทยได้ไปต่อ
เพื่อไทยรู้อยู่แล้วแหละว่าเกมนี้
ไม่มีทางชนะกลุ่มอำนาจเก่า

มันกลายเป็นว่าอะไรชนะเลือกตั้งมาเป็นนายกบริหารประเทศไม่ได้
หลอกให้ก้าวไกลมีความหวังทั้งดิวพักร่วมตั้งรัฐบาล
กำหนดบุคคลเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ
อันนี้คือที่เฮียชูนะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ
เฮียชูมาดูอีกหนึ่งคนที่อยู่นอกวงการการเมือง
แต่มักจะพูดถึงเรื่องการเมืองอยู่บ่อย
เกี่ยวบ่อยเหลือเกิน เกี่ยวบ่อยเหลือเกิน คุณผู้ชมนึกเพลงสุดท้ายที่คุณเสกโลโซเนี่ยแต่ง เพลงอะไรอะ ครับอืม
นึกไม่ออกแล้วใช่ไหมหลายปีแล้วคุณผู้ชม ใช่
จนล่าสุดเขาแต่งเพลงรักเพลงใหม่มาครับ เหรอ?
มุ่งหน้าต่อไป แม้ไม่มีใคร แม้ไม่มีเธอ
ฉันอาจเป็นคนที่ดูเพ้อเจ้อ
วันนี้ไม่มีเธอ ก็ไม่เป็นไร
ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ
ท้อมันไม่ท้อ ก็แค่เสียใจ
เธอช่างโหดร้าย ฉันรับมันไม่ได้
วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา
เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องให้ใครเห็น
สิ่งที่เราเป็น ผ่านมาคืออะไร
ไม่อยากร้องขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป
แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม โอ้โห อัจฉริยะทางดนตรี สุด ยอด เออ เอาจริง เอาจริงถ้าเกิด ตัดเรื่องการเมืองไปแล้วมองเพลงนี้ให้เป็นเพลงรักเออมันฟังแล้วมันก็ เพราะ มันก็ติดหูนะ เออเพราะ เพราะเลยนะ พูดถึงเรื่องคนที่ต้อง move on ต่อไป ค่ะ

เขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วย ใช่
แต่งให้โดยที่มีวาระทางการเมืองล้อมรอบอยู่ด้วยครับ
ก็อาจจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง
ในหมู่ของคนที่สนับสนุนก้าวไกลนะครับ
สนับสนุนคุณพิธานะครับ